ตอนนี้เองยังคงอยู่ในห่วงเระเวลาที่กรมบุตุนิยมวิทยา
มีการออกประกาศเตือนนะครับหลายพื้นที่ทั้งในพื้นที่ภาคเหนือ
อีสานภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
อยู่ในช่วงเวลาแห่งการเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อน
เริ่มมา สองสาม วันแล้วนะครับทำให้เกิดความสูญเสีย
เกิดขึ้นเป็นวงกว้างเลยทีเดียวมาพร้อมกับลมกระโชคแรงฟ้าร้อง
ฟ้าผ่ารวมไปถึงพายุลูกเห็บนะครับ
เฝ้าระวังต่อไปนะครับไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้
ปัจจัยเมื่อสักครู่นี้ได้อธิบายให้ฟังคร่าวแล้ว
เพื่อเห็นภาพชัดเจนมาดูกราฟิกของระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีนะครับ
ปัจจัยที่ทำให้เกิดความแปรปวนลักษณะดังกล่าว
เกิดจากการที่มวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
ก่อนหน้านี้ถอยร่นไปอยู่บริเวณประเทศจีนซะนานเลยนะครับ
ปรากฏว่าสองสามวันที่ผ่านมามีการค่อยแผลลงมานะครับ
กลุ่มในบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
มีการซึมเข้ามาในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออก
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนอีสานฝั่งตะวันออกนะครับ
ซึมเข้ามาในลักษณะนี้เองต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
ปะทะเข้ากับอากาศร้อนจัดที่เราได้สัมผัสกันมาตั้งแต่ช่วงสงกรานต์
อากาศที่ร้อนจัดเหล่านี้ก็เกิดจากบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกกลุ่มบริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
อากาศเย็นมาช้อนเอาอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่บริเวณดังกล่าวลอยตัวขึ้นไปครับ
่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลูกเห็บเกิดได้จากปัจจัยเหล่านี้
อย่างที่บอกไปนะครับจะไปจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้
ยังต้องเฝ้าระวังในหลายพื้นที่มีพื้นที่ไหนบ้างที่ยังคงเป็นพื้นที่เสี่ยง
ที่จะต้องเตรียมรับมือกับพายุฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าเหล่านี้

อยากให้คุณผู้ชมสังเกตในพื้นที่สีแดงครับที่จะปรากฏในแผนที่ณขณะนี้
เป็นพื้นที่ที่มีโอกาสเสี่ยงที่จะมีโอกาสเจอกับพายุฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ
สังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกภาคอีสานฝั่งตะวันออก
ประกอบไปด้วยจังหวัดพิษณุโลกพิจิตรอุตรดิตถ์เพชรบูรณ์อำนาจเจริญอุบลราชธานียโสธรร้อยเอ็ดศรีสะเกษสุรินทร์นครราชสีมาปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราจันทบุรี
พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่วันนี้ตลอดทั้งวันโดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไปช่วงที่ความร้อนในพื้นดินมีการสะสมอย่างต่อเนื่องจนสามารถที่จะก่อตัวกลายเป็นกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้
ดังนั้นครับต้องติดตามการประกาศจากทางราชการอย่างต่อเนื่องใครที่มีสิ่งปลูกสร้างไม่แข็งแรงตอนนี้ช่วงเช้านี้ควรที่จะตรวจสอบนะครับ
นี่คือสิ่งที่ต้องจับตามองต่อไปฝนวันนี้ตกจุดไหนบ้าง
เดี๋ยวเรามาคำนวณพร้อมกันกับระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวี
นี่คือการคำนวณปริมาณน้ำฝนที่จะเทลงมาสะสมในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยนะครับ
พบว่าฝนที่ตกลงมานั้นตกมาน้อยครับ
ส่วนใหญ่ฝนที่มาพร้อมกับพายุในฤดูร้อนปีนี้นั้นจะตกแบบมาไวไปไว
จุดที่คาดการณ์ว่าจะตกเยอะเป็นพิเศษอยู่แถวบริเวณจังหวัดชัยภูมิจังหวัดนครราชสีมาตอนบนนะครับประมาณ สิบสี่ มิลลิเมตร
มาดูภาพรวมการตกของฝนในวันนี้จะมีการตกอย่างไรบ้าง
อย่างที่บอกนะครับว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นตกแบบมาไวไปไวมาพร้อมกับลมกระโชกแรง
ช่วงสายวันนี้มีลุ้นในบริเวณอีสานตอนบนภาคเหนือฝั่งตะวันออกแถวบริเวณจังหวัดน่านพะเยานะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกมีหลายจุดละทีเดียว
ชนบุรีระยองจันทบุรีและจังหวัดตราดนะครับ
คำนวณต่อไปช่วงบ่ายเนี่ยนะครับ
พบว่ากลุ่มฝนนั้นมีการกระจายตัวในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกนะครับ
อีสานตอนบนตอนกลางเริ่มมีกระจายตัวเข้ามาแล้วนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกยังคงตกจุดเดิมๆอยู่นะครับ

อาจจะต้องระวังหน่อยชัยภูมินครราชศรีมา
การว่าจะตกหลายจุดตกกระจายตัวนะครับ
จนทำให้เกิดพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นได้
อกจากนี้ทั้งสองฝั่งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก
กาญจนบุรีตากนะครับมุกดาหารยัดโสธร
บริเวณดังกล่าวนั้นต้องระวังเรื่องของฝนฟ้าขนองในวันนี้
ไปดูที่ภาคใต้กันบ้างนะครับจากการตรวจสอบ
พบว่าวันนี้โอกาสเกิดฝนในพื้นที่ภาคใต้นั้น

ส่วนใหญ่นั้นยังคงเน้นในบริเวณพื้นที่ฝั่งอันดามัน
ตกอยู่ในบริเวณพื้นที่จังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังนะครับ
ตกแบบนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป

คำนวณต่อไปจนถึงวันพรุ่งนี้ก็มีโอกาสตกเช่นเดียวกันนะครับ
จากฝนที่ตกในทะเลแล้วฝนที่ตกในพื้นดินนั้นก็ค่อนข้างเยอะ
ใครที่จะออกเดินเรือคงต้องระวังหน่อย
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นอาจจะสูงเป็นพิเศษ
มาดูที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ

วันนี้เริ่มมีคล้าโครงของฝนเกิดขึ้น
อาจจะมีตกปล่อยบ้างนะครับบริเวณฝั่งตะวันออกของพื้นที่กรุงเทพมหานคร
แต่ว่าช่วงตั้งแต่วันพุธพฤหัสศุกร์ถือว่ามีโอกาสตกเพิ่มมากขึ้นนะครับ
โดยเฉพาะวันพฤหัสศุกร์โอกาสตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ดังนั้นใครที่จะเดินทางสัญจรทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนั้น
ต้องเฝ้าติดตามสถานการณ์ฝนในพื้นที่กรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงลักษณะอากาศที่ตั้งแต่เหนือจรดใต้
ยังคงต้องเผชิญต่อไปโดยเฉพาะเรื่องของพายุฤดูร้อน
การติดตามการพยากรณากาศรวมถึงประกาศเตือนภัยจากทางราชการ

อกจากนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามสภาพอากาศเพิ่มเติมได้นะครับ
ผ่านทางแอปพลิเคชัน My ไทยรัฐ
ตอนนี้ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ